เบิร์ตชอบเบิร์ตชอบมากเลย โอ้นะฮะเอาไปดูก่อน พระบิดาหรือว่า ท่านไกรสอนใช่ไหมคะ
ทวีหนันลาเนี่ยเขามอบหมายให้ทนายเขานะทนายเขาชื่อนางสาว กาญมาศมั่นเจริญ
เป็นทนายความส่วนตัวนะครับ

และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หลังจากพาทีมงานหมอปลาและสื่อมวลชน
บุกไปตรวจสอบสำนักเขานะ

ตะบนดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม
ทำให้พระบิดาแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย
ต้องย้ายออกจากพื้นที่นะครับ

ที่บอกว่าแซ่บแล้วเบิร์ตชอบอะนะ
พระบิดา พระองค์ลงทุนแจ้งความจับผู้ว่าชัยภูมิเลยหรือขอรับ
นับเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตรับราชการอย่างยิ่ง
อิอิ อีเออเออชอบชอบ
นี่ผู้ว่าไม่ได้โดนแฮ็กเฟซบุ๊กอะไรใช่ไหม
ไม่ท่านโพสต์เองเลยท่านไกรสอนกองฉลาด
โดยโพสต์นี้นะครับมีผู้ที่เข้าไปแชร์

แล้วก็ให้กำลังใจท่านเป็นจำนวนมาก
โดยท่านผู้ว่ายืนยันบอกว่าท่านปฏิบัติตามหน้าที่
ก่อนที่จะเข้าไปก็กลุ่มหมอปลาเข้าไปแล้วนี่
แล้วก็แจ้งมาถึงท่านให้ไปตรวจสอบ
ในฐานะที่ท่านเป็นหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบ
ก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ
หากไม่ไปดิ จะเท่ากับละเว้นการ ปฏิบัติ หน้าที่ คราว นี้ท่านผู้ ว่าจะ ดำเนินการยังไงต่อไปคร
ผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดที่ท่านที่
ที่มาฟ้องผมนี่แหละท่านผู้ว่าบอก
แล้วการเข้าตรวจค้นนะครับก็ทำโดยละมุนละม่อม
ให้เกียรติสถานที่ตรวจยึดนะครับเพียงของผิดกฎหมาย
ที่เป็นแบบตรวจเจอเบื้องต้นเท่านั้น

หลังจากนี้นะตำรวจจะดำเนินการอย่างไรก็
พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับ

ส่วนใหญ่ เลย ไม่ได้ ขออนุญาตผลิต พบได้ในอาหารแห้งนะครับ การเก็บ รักษา
แล้วก็ใช้ ฉลากอาหาร ไม่ถูกต้อง ร้อนแล้วก็ชื้น เนี่ยมี โอกาส
พบเชื้อราเชื้อจุลินทรีย์เกินเกณฑ์ที่มาตรฐานกำหนดครับ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาจะแจ้งความเพิ่มนะจ๊ะ
ฐานผลิตอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฝ่าฝืนมาตราสิบสี่แล้วก็ใช้ฉลากอาหารที่ไม่ถูกต้อง
โดยใช้ฉลากอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาต
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินสามหมื่นบาทครับ
ค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะให้กำลังใจ
ท่านไกรสอนกองฉลาดนะคะ นิดหนึ่งนะคะ